พาไปตลาดย้อนยุคบ้านระจันทร์หน่อยดีกว่าคุณผู้ชม

อีกแล้วใช่ค่ะที่นี่ก็มีตลาดให้ไปเที่ยวเหมือนกันนะ

สนุกสนานเอารำหน่อยรำหน่อย

เป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว
เข้าร่วมขบวนแห่พระอาจารย์ธรรมโชธ
ภายในตลาดย้อนยุคบ้านระจันทร์

ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม

จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือททสำนักงานลบบุรีค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการนำคาราวานรถยนต์ สามสิบเก้า คันนะคะ พร้อมกับนักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
เดินทางไปเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้าภายในตลาดย้อนยุคบ้านระจันกันค่ะ
ภายในตลาดแห่งนี้นะคะก็จะมีเสื้อผ้าแบบชุดจงกระเบนสบายชุดนักรบ
มาให้เช่าสวมใส่เพื่อใส่ถ่ายรูปใส่เดินเล่นแบบนี้
ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยไม่ใช่นายจันหนวดเขี้ยวตัวจริงนะคะแต่ว่าเป็นชุดที่เขามีให้เช่าใส่
บางคนก็อยากจะเข้ากับบรรยากาศเหมือนตัวเองเป็นคนในสมัยบ้านบางรจันทร์อะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารริมน้ำแล้วก็ยังมีการชมการแสดงของชาวบ้านด้วยค่ะ
นี่เห็นไหมเขามีเสื้อผ้าขายสีสันสวยงามไม่ได้ขายสิให้เช่าเช่าถ่ายรูป
นายอัธพลวรรณกิจผู้อำนวยการทททสำนักงานลบบุรีบอกว่า
กิจกรรมครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นวิถีชุมชนและสัมผัสบรรยากาศย้อนยุค
ตามนโยบายของทททที่ประกาศให้ปีนี้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋อย่างยั่งยืนค่ะ
แล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนั่นเอง
เก๋นะคุณไปเที่ยวตลาดแล้วก็ได้แต่งตัวย้อนยุคเหมือนเราเป็นแบบชาวบ้านบางรจันท
ฮึกเหิมเฮ่
เอาล่ะลองไปเที่ยวกันดูนะครับสถานที่แห่งนี้ก็น่าไปเที่ยวเหมือนกัน